คุณผู้ชมฮะนี่วันนี้มีปรากฏการณ์นี่ครับ
สุริยุปราคาเหนือท้องฟ้าของเมืองไทย
มีใครได้ออกไปส่องบ้างหรือยังเห็นหรือเปล่า
แต่บางคนบอกว่าโอ๊ยถ้าอะไรนะราหูกินพระอาทิตย์ต้องตีคล้องร้องเปล่า
แล้วอยากออกไปดูอย่างนี้ เออไล่ลาหูออกไป
คุณผู้ชมฮะนี่สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ
มีการเผยแพร่ภาพปรากฏการณ์สุริยุปราคาบางส่วน

มันส่วนจริงคุณผู้ชมดูออกไหมตรงไหน
ดิฉันเห็นตรงตรงสีขาวตัวหนังสือทางขวามือใช่ไหม

นี่เป็นภาพจากหอดูดาวเฉลิมพระเกียรติเจ็ดรอบ
ชมพรรษาจังหวัดสงขลาที่บันทึกภาพเอาไว้ได้นะครับ
โดยเจ้าหน้าที่มีการถ่ายทอดสดให้ดูผ่านเฟซบุ๊คแฟนเพจ
นาริสสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติตั้งแต่ช่วง สิบโมงครึ่งที่ผ่านมานะครับ
นี่ฮะเงาดวงจันทร์เริ่มค่อยบดบังดวงอาทิตย์
กระทั่งเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบสามนาทีนะครับเมื่อชั่วโมงกว่าที่ผ่านมา
ก็เริ่มคลายหายไปเข้ามากินนิดเดียว
ค่ะ คุณแต่เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเป็นจังหวะเออเป็นจังหวัดที่มากินมากที่สุดเนี่ยกินนิดเดียว ครับ
คือที่นราธิวาสแต่มากที่สุดคือเท่าไหร่รู้ไหม
เท่าไหร่ฮะ นะฮะกินน้อยฮะกินแป๊บเดียวนะฮะ สี่เปอร์เซ็นต์
รวมหนึ่งชั่วโมงเว้าแหว่งมากที่สุดเนี่ยที่จุดตรงนี้นะจุดที่สงขลาเนี่ย
คือเว้าแหว่งไปร้อยละ หนึ่งจุดแปดสอง ตอนเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาหนึ่งนาทีนะครับ
สุริยุปราคาครั้งนี้มองเห็นได้มากที่สุดเพียงร้อย
อย่างที่คุณอริยาบอกนะคุณน้ำแข็งบอกที่นราธิวาส
ส่วนจังหวัดอื่นอีกสิบเอ็ดจังหวัดของไทยนะฮะ
อย่างภาคใต้นะฮะยาลาปัตตานีสตูนสงขลาพัทธลุงตรังนครศรีธรรมราชกระบี่
และบางส่วนของตราดอุบลศรีสเกต
ก็จะมองเห็นความเว้าแหว่งเล็กน้อยต่างกันนะครับ

เราก็เลยต้องดึงภาพนี้มาให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะฮะ
เพราะบางทีเราไม่มีไอ้แว่นตาส่องใช่ไหม
ไม่มีกล้องส่องเราก็มองขึ้นไปเดี๋ยวจะมึน

ใช่นะฮะซึ่งที่อย่างที่บอกไปในหอดูดาวเฉลิมพระเกียรติที่สงขลา
จริงตั้งแต่เช้านะมีคนเขาคึกคักเขาตื่นเต้น
กับการไปดูสุริยุปราคาครั้งนี้นะครับ
นี่น้องไอเดียอายุเจ็ดขวบคุณ

นี่คือครั้งแรกของผมครับที่จะได้ส่องสุริยุปราคาครับ

เพื่อมาดูปรากฏการณ์ครั้งนี้
ฟังเสียงน้องไอเดียอายุเจ็ดขวบนะครับ

หมด เราก็เลยรู้สิว่าราคาไง

ก็เงาของพระจันทร์นี่ก็จะมากระทบ
ขอทบโลกและคนคนในโลกเนี่ยก็จะเห็นเห็นว่า
พระอาทิตย์อะถูกพระจันทร์กิน โอ้
อบไหมชอบไหม ชอบ โอ้โห
นี่น้องไอเดียเก่งวิทยาศาสตร์มากนะ
อธิบายว่าพระอาทิตย์ถูกพระจันทร์กิน
ใช่ไม่คือน้องบอกแบบนี้เลยโลกพระจันทร์พระอาทิตย์อยู่ในระนาบเดียวกัน
หลังจากนั้นก็บดบังพระอาทิตย์ทำให้โลกเรามองเห็นพระอาทิตย์ถูกพระจันทร์บดบังนี้
เป็นไงล่ะคุณนะฮะส่วนที่ศรีสะเกดนะเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่มองเห็นปรากฏการณ์นี้นะครับ
แม้จะมองเห็นการกินได้น้อยเพียงแค่ร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่ง เท่านั้นเอง
มองผ่านกล้องดูดาวหรือว่าแว่นตาดูดวงอาทิตย์นะฮะ
ก็ยังมีชาวบ้านสนใจมาส่องปรากฏการณ์นะฮะ
บางคนก็มองผ่านมือถือนะคุณนะ
แต่มองผ่านมือถือก็จะยากนะมองไม่ค่อยเห็นนะฮะถ่ายไม่ค่อยติดนะครับ
ส่วนที่นครศรีธรรมราชนะฮะนี่ที่นี่ก็เป็นเรื่องความเชื่อคุณ
มีการจัดพิธีไหว้ครูสารหลักเมืองนครศรี
โดยถือเลิกสุริยุปราคาประกอบพิธีเส้นไหว้ราหูในศาลราหู
แล้วก็ทางรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะฮะบิ๊กโจ๊กคุณ
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนะฮะก็เข้าร่วมพิธีด้วยนะครับ
หลังจากเสร็จพิธีก็เข้าประกอบพิธีผูกผ้าเจ็ดสี
บนสารหลักเมืองนครศรีธรรมราชเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ
แล้วก็มีการจุดประทัดกี่นัดรู้ไหมคุณ

ถ้าเมื่อกี้ตามหลักวิทยาศาสตร์น้องไอเดียอธิบายเราแล้ว
เป็นปรากฏการณ์ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์และโลกโคจรอยู่ในระนาบเดียวกัน
แล้วก็พระจันทร์บทบางแสงจากพระอาทิตย์
ส่วนตำนานความเชื่อเขาบอกว่าพระราหูอมพระอาทิตย์
เพื่อเป็นการแก้แค้นที่ก่อนหน้านั้นราหูถูกจับไป
ถ้าเราเห็นรูปปั้นพระราหูก็จะเหลือตัวครึ่งท่อน

คนไทยทั่วประเทศจะมีโอกาสเห็นปรากฏการณ์สุริยุปราคาอีกครั้งหนึ่งแต่จะเต็มดวงครึ่งดวงหรือว่าแค่บางส่วน ใช่ฮะ ส่วนเดี๋ยวรอดูนะคะ รอติดตามกันค่ะ